มีข่าวดราม่ากระหึ่มโลกโซเทียลนะคะ
กรณีที่มีคนร้ายเข้าไปลักมะพร้าวสามลูก
สวนมะพร้าวที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็เจ้าของสวนไปแจ้งความให้จับกลุ่มคนร้าย
แต่ว่าคนร้ายไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายห้าหมื่นบาท

แล้วคนร้ายก็บอกว่าโอ้โหที่ต้องไปลักมะพร้าว
ก็เพราะว่าเมียท้องห้าเดือนอยากจะกินมะพร้าว

ในโลกโซเชียลก็กระหึ่มเลยค่ะ
มุมหนึ่งก็คือเข้าข้างคนร้ายนะคะ
ก็คือต่อว่าเจ้าของสวนว่าโอ้โหทำไมใจร้าย

เพราะว่าเมียเขาท้องแล้วก็อยากกินมะพร้าว
แต่จริงแล้วเรื่องนี้ก็ต้องมาฟังในมุมของเจ้าของสวนด้วยนะคะ
เจ้าของสวนบอกว่าจริงแล้วคนร้ายคนนี้
เข้าไปลักมะพร้าวในสวนของเขาเป็นสิบครั้ง
ก่อนหน้านี้เข้าไปลักหมากจนหมดต้นเอาไปขาย
แล้วก็เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
บางครั้งเมียก็ไปร่วมก่อเหตุด้วย
เขาทนไม่ไหวติดตั้งกล้องวงจรปิดเห็นภาพชัดเจน
ก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดี
สุดท้ายเนี่ยพอไปถึงตำรวจเจ้าของสวนบอกว่าเขาก็ใจดีนะ
ไม่เอาผิดเมียนะให้เอาผิดแค่ผู้ชายคนเดียว

เห็นว่าท้องหิวข้าวก็ให้เงินไปร้อยหนึ่งไปกินข้าว
เจ้าของสวนบอกว่าโลกโซเชียลขาฟังเจ้าของสวนด้วย

นางอารีวงตระกูลอยู่หมู่ห้าตำบลนาโพอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นผู้เสียหายเป็นเจ้าของบ้านเป็นเจ้าของสวน
ก็ได้นำตำรวจภูทรทุ่งสงศ์ไปจุดเกิดเหตุ
ที่นายนรเบศเพชรชุมพลผู้ต้องหาที่ลอบเข้าไปลักมะพร้าวสามลูก
ก่อนถูกแจ้งความดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
หากจะยอมความไม่ดำเนินคดีต้องจ่ายเงิน ห้าหมื่น บาท
นายนรเบศคนร้ายเนี่ยยากจนก็ไม่มีเงินมาจ่ายให้
ติดคุกแทนนางอารีก็เล่าให้ฟังกับผู้สื่อข่าวแบบนี้ค่ะ
บอกว่าโอ้โหที่เป็นข่าวไปมันคลาดเคลื่อนกับข้อเท็จจริงนะ
จริงแล้วเมื่อผู้ต้องหาถูกจับเนี่ย
แล้วก็มาอ้างว่าภรรยาตั้งท้องห้าเดือนอยากกินน้ำมะพร้าว
ก็เลยไปลักมะพร้าวเนี่ยจริงแล้วมันไม่ใช่
นายนรเบศก่อเหตุมาแล้วเป็นสิบครั้งค่ะ
ไปฟังเสียงเจ้าของสวนผู้เสียหายกันหน่อยนะคะ สามใบวันแรกที่มันมาขโมยมันเป็นสองกระสอบปุ๋ย แล้วก็ปอกไปเรียบร้อยเอาไปขาย แล้วพอวันที่สองมันก็มาเอาอีก ป้าก็จับมันไม่ได้ แจ้งแจ้งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เอาไม่ได้
พอวันที่สามมันก็มาอีกมันมาติดกันสามครั้ง พอครบวันที่สามป้ามาทราบอยู่สองวัน เอามันไม่มามันรู้ตัว
พอหลังจากสองวันมันมาอีกสามวันติด
แล้วป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ไปซื้อกล้องมาติด
ก็ประมาณสิบครั้งแล้ว อ่าแล้วต้นลูกเนียงมันก็โค่นเอาลูกเนียง สิบครั้ง
แล้วมะพร้าวก้อนนี้คุณรู้อยู่แล้วมันเป็นเรียวหมดแล้ว
มันสวยมันเอาสุกหมดแล้วมันเอาลูกอ่อน
คิดว่าเป็นของมันแล้วมะนาวมันก็ยังมาเอา
หลังสุดท้ายฉลากมันก็ยังมาเอา
เพราะว่ามันเป็นขโมยมันต้องติดคุก
ถ้าปล่อยมันไว้คนแบบนี้มันไม่ดีกับสังคม
คุณอารีบอกนะคะว่าเงินค่าปรับห้าหมื่น
รู้อยู่แล้วไม่มีจ่ายหรอกก็ไม่อยากจะเรียก
เพียงแต่ที่จะให้ติดคุกเนี่ยเพราะว่าต้องการดัดนิสัย
เพราะว่าแบบนี้ถือว่าเป็นภัยกับสังคม
เพราะมันหลายครั้งแล้วเห็นว่าใจดีไม่เอาเรื่อง

ก็เลยต้องการที่จะดัดนิสัยให้รู้ว่าสิ่งแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้นอีก
มะพร้าวก็เลือกลูกอ่อนกำลังอร่อยไป

มะนาวอีก ทำมาแล้วก็หลายครั้ง
ไม่อยากจะให้ก่อเหตุซ้ำซากอีก
คุณอารีเจ้าของสวนบอกว่าโลกโซเทียล

แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าของสวนด้วยนะคะ
ไม่ใช่อ่านข่าวในโซเชียลแล้วก็โอ้โห

เพราะว่าในโลกโซเชียลออกตัวแรงมากจริง

ความเห็นใครก็สามารถพิมพ์ลงไปได้ทั้งนั้นแหละ

ผู้เสียหายเองก็รู้สึกว่าเอ๊ะนี่ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผู้เสียหายกลายเป็นจำเลยสังคมกลายเป็นถูกต่อว่า
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เกิดเหตุนะคะผู้ใหญ่บ้านวินัยชูบัวทองบอกว่า
จริงแล้วประวัติของผู้ต้องหานายนรเบศคนนี้เนี่ย
ติดยาเสพติดนะคะชอบก่อปัญหาให้กับคนในหมู่บ้านมาโดยตลอดนะคะ
วันที่นายนรเบศไปลักมะพร้าวในสวนเนี่ย
เจ้าของสวนก็เขาก็ติดตั้งกล้องมันก็เห็นภาพชัดเจน
ภรรยาของนายนรเบศที่บอกว่าท้องห้าเดือนเนี่ยนะคะ
ไปด้วยนะ ไป ร่วม ก่อเหตุด้วยนะคะคุณผู้ชมไปเอามะพร้าว ด้วย กัน
แล้วก็ถือพัดลมไปด้วยลักพัดลมไปด้วยค่ะ
กล้องวงจรปิดเก็บภาพไว้ได้ชัดเจน
พอตำรวจไปจับนายนรเบศไปโรงพักเนี่ย
เจ้าของสวนเขาบอกว่าเขาก็ยังใจดีนะ
เห็นว่าเมียท้องอยู่ไม่เอาเรื่องกับเมีย
ทั้งทั้งที่ไปทำก่อเหตุด้วยกันนะ เอาโทษแค่เนี่ย ค่ะ
ตาคนนี้นายนรเบศคนเดียวแล้วให้เงินเมียไปด้วยร้อยหนึ่งไปกินข้าว
ตำรวจก็ดำเนินคดีเฉพาะนายนรเบศสามีคนเดียว
ซึ่งพัดลมที่เอาไปเนี่ยนายนรเบศบอกว่า
ก็ต้องขอโทษด้วยพัดลมเห็นเหมือนกับว่ามันเสียแล้ว
มันวางอยู่ตั้งใจจะเอาไปไปซ่อมเพื่อเอาไปใช้
ขอโทษด้วยที่ต้องเข้าไปลักมะพร้าว
เพราะว่าเมียท้องห้าเดือนอยากกินจริงเขาอ้างแบบนี้นะคะ
แต่ภรรยาของนายนรเบศก็บอกแบบนี้ค่ะว่า
ก็ยอมรับแหละว่าสามีเนี่ยเคยมีคดีเรื่องของยาเสพติด
เคยถูกจับกลุ่มในคดียาเสพติดมาแล้ว
ต้องโทษเข้ารับการบำบัดเพิ่งพ้นโทษมาได้แค่หนึ่งเดือนเท่านั้น
แล้วก็มาก่อเหตุนี้สุดท้ายคนก่อเหตุก็ขอโทษนะคะ
ออกมาขอโทษเจ้าของสวนว่าหลังจากนี้จะไม่ทำอีก
เพราะก็ไม่น่าจะทำได้อีกก็ต้องติดคุกกันนะคะ
โลกโซเชียลก่อนที่จะตัดสินอะไรต้องฟังความหลายข้างนิดนึงเมื่อวาน